ชิมไหมคะ ชิมหน่อยนะ
มาชิมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
ที่บอกว่ามาชิมหน่อยไหมมาชิมหน่อยเถอะ
ขอร้องมาชิมเค้กสตอเบอรี่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้กลัวกลัวว่าพายุฤดูร้อนจะพัดถล่มไร่สตอเบอรี่
ก็เลยต้องรีบออกไปเก็บไปเก็บมาทำเค้กตั้งแต่ช่วงเช้า
เห็นว่าหลายคนอยากจะทานเค้กคู่กับการจิบกาแฟ
ต้องรีบล่ะค่ะรีบออกไปเก็บนะคะนอกจากไร่สตอเบอรี่แล้ว
พี่น้องเกษตรกรรีบออกไปหน่อยนะคะ
แล้วก็จัดการเรื่องของพืชผลการเกษตรให้ดี
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละพายุฤดูร้อนเริ่มเล่นงานประเทศไทยแล้ว
และจะเริ่มเมื่อวานวันนี้และบวกไปอีกประมาณสองวันค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนช่วงนี้อย่างแรกเลยนะคะ
ตรวจพบหย่อมความร้อนเกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านี้เหรอ
ยังไม่พอค่ะบวกกับความเย็นที่ตอนนี้พัดกลับมาอีกแล้วจากประเทศจีน
วกกับอีกอย่างแล้วกันค่ะลมทะเลพัดสอบขึ้นมาค่ะ
พัดพาเอาความชื้นขึ้นมาสามอย่างนี้ปะทะกัน
โอ้โหเกิดเป็นพายุฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานลามไปจนถึงภาคใต้
วันนี้เป็นคิวของตอนกลางของประเทศนะคะจะเห็นว่ามีเมฆเกิดขึ้นแล้ว
เน้นเลยแถวภาคอีสานรับไปเต็มๆค่ะช่วงนี้นะคะ
แล้วภาคใต้ก็มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนเช่นเดียวกัน
ฝนจะตกช่วงเวลาไหนบ้างนี่คือช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าก็ไม่เท่าไหร่นะก็ยังเป็นสีเทาอยู่ไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่
แต่มีเมฆนู่นค่ะนครพนมสกลนครแต่หลังจากนั้นสิบโมงเป็นต้นไป
มาแล้วและเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าขนอง
ก็คือสีสีมันจะเป็นเขียวเหลืองนะคะ
เริ่มตั้งแต่ภาคอีสานเลยค่ะมาเต็มเต็มโอ้โหและถึงขั้นบางพื้นที่ขึ้นไปเป็นสีแดงเลยนะคะ
หลังจากนั้นแล้วค่ะไล่ลงมาเลยค่ะจะเป็นพื้นที่ภาคกลาง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
พี่น้องชาวกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปเลยนะ
จนถึงช่วงเย็นเลยนะคะระมัดระวังให้ดี
ว่าฝนจะแรงแต่ภาคใต้คลื่นไม่แรงค่ะ
ภาคทางฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลยนะคะ
ไม่ค่อยมีสีน้ำเงินเลยจะเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวพอไปได้
โอ้โหคุณผู้ชมอยากจะเตือนกันแบบนี้
เพราะว่าพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่เป็น